เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่ง หมื่นเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นเรื่องที่คุยกันเยอะใน ไลฟ์ของเราตอนเบรกเออใช่ครับ ใช่
คนก็คุยเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอยากรู้ใช่ไหมคุณ อยากรู้อยากรู้
คือเขาก็มีการประชุมกันเนี่ยแหละค่ะแต่ทีนี้เนี่ยทางที่ประชุมเองก็ยังเห็นต่างกันหลายประเด็นอยู่นะคะ
เงื่อนไขที่คณะอนุกรรมการมีความเห็นต่างกันคือเรื่องของการตัดคนรวยออก

คำจำกัดความคนรวยเนี่ยเอ๊ะยังไงบ้างนะ
หนึ่งเลยก็คือคนที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท
หรือมีเงินในบัญชีหนึ่งแสนบาท

แล้วก็สองเนี่ยก็คือเงินเดือนห้าหมื่นหรือมีเงินในบัญชีเนี่ยห้าแสนบาท
อันนี้มีอยู่ สี่สิบเก้า ล้านคน รวมถึง
อันนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน

แต่ทีนี้เราไปฟังเสียงประชาชนกันเลยไหม
ประชาชนเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างไปสัมภาษณ์ที่อุทัย
ลองฟังดูทั้งแม่ค้าทั้งวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ขนาดว่าเงินยังไม่ออกประชาชนก็รอไปแล้วค่ะ

แล้วก็ถ้าเกิดออกมาบางส่วนอาจจะผิดหวัง
เพราะว่ามาตรการหรือว่านโยบายเขาอาจจะตัดตอนบางส่วนไป
ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหรือว่ารายได้มากเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ อยาก
อยากคัดกรองอย่างนั้นให้ผู้ยากไร้จริง
พวกเช้ากินค่ำอย่างพวกผมอย่างนี้

แต่ที่คนที่รวยแล้วก็ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะเอาอะ

ที่ว่าได้เป็นรัฐบาลได้คะแนนเสียงเยอะก็เพราะชาวบ้านที่พูด
เอาไว้หาเสียงไว้ก็พูดยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น
ให้ชาวบ้านเขาเชื่อถือไม่ใช่ว่าทำแล้วทำไม่ได้
เดี๋ยวงวดหน้าจะไม่ได้คะแนนอีก
เนี่ยเอาจริงนะคือเสียงสะท้อนของประชาชนนั่นแหละ
เขาก็รอคอยจากเดิมจะใช้ได้ไม่เกินสี่กิโล
เอาจะใช้ได้ทั้งอำเภอแล้วใช่ไหมแล้วเรื่องงบประมาณล่ะ
งบประมาณที่จะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยโหถ้าเกิดใช้เงินงบประมาณนี้
แปลว่าโครงการก็จะล่าช้าไปจะไปเริ่มใช้ได้เนี่ย
พฤษภาปีหกเจ็ดปีหน้านะคะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้ว ครับ
ทางฝั่งฝ่ายค้านอย่างคุณสิริกัญญาก็บอกว่าเอาจริงนะ
แต่ยังไงก็ตามรอให้มติผลการประชุมมันออกมาก่อน
ฝ่ายค้านถึงจะตรวจสอบต่อไปหลังจากนี้
งั้นต้องฟังนายกหน่อยค่ะนายกพูดเมื่อเช้านี้
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงลองฟังเสียงนายกค่ะ มีการลดลงมาอย่างนี้ค่ะ เราจะตอบสังคมอย่างไรบ้างเลยคะ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ตอบเลยจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามเลยผมไม่ได้บอกผมจะลด ผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จะเอายังไงยังไม่ได้บอกผมผมยังไม่อยากให้ก่อความสับสนทางด้านทางด้าน อยากจะตอบต้องตอบให้หมด นะครับ นี่อะ
นายกบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าจะลดกลุ่มเป้าหมาย
ไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้หรือว่าจะเอายังไงงั้นเดี๋ยวรอรอ

ข้อเสนอมาก็ต้องพิจารณากันอีกนะฮะ ใช่ใช่แต่